ขีดเส้นใต้เมืองไทยในวันนี้นะคะคุณสุภาพคลี่ขจาย
จะมาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วม
ตอนนี้มีคนที่ได้รับผลกระทบแล้ว เก้าแสน คนในภาคใต้นะคะ
หลังจากนี้ที่ต้องจับตามองก็คือหลังน้ำลดแล้ว
พื้นที่การเกษตรก็ได้รับความเสียหายครับ
รัฐบาลจะเยียวยาอย่างไรรวมทั้งช่วงที่เกิดสถานการณ์แบบนี้
จะมีการควบคุมราคาสินค้าอุปโภคบริโภคในพื้นที่อย่างไร
เพราะว่าเดือดร้อนกันจริงนะคะติดตามพร้อมกันจากคุณสุภาพค่ะ

ขอบคุณครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ

หนักหนาจริงๆครับพี่น้องของเราทางใต้คราวนี้

เท่าที่ดูเขาประเมินตัวเลขความเสียหายเนี่ย
บอกว่าอาจจะถึงเป็นหมื่นล้าน
ตัวเลขนั่นไม่ชัดหรอกครับ
ต้องรอดูว่าหลังน้ำลดจะเกิดสภาพยังไง

อย่างเรื่องพืชผลการเกษตร
ตอนนี้ยางราคาทำท่าจะดี
ขึ้นใกล้ๆปีใหม่ ปาล์มราคาก็ดีขึ้น แต่พอเจอน้ำท่วมคราว
นี้หมดเลยครับ ต้องดูว่าถ้าน้ำลดเร็ว ปาล์มกับยางพารา
ไม่เป็นไรใช้ระยะเวลาฟื้นฟูไม่นาน แต่ถ้าสมมติว่าน้ำ
ท่วมนาน น้ำท่วมนานแล้วทำให้ยางพารากับปาล์มเสียหาย
อันนี้ยุ่งเลย เพราะว่าปาล์มเนี่ย ถ้าจะเริ่มฟื้นฟูปลูก
กันใหม่ สามถึงสี่ ปี ถึงจะออกดอกออกผล ยางพาราอย่างน้อยก็เจ็ดปี
ปีอย่างต่ำ ถึงจะกรีดได้ แล้วระยะจากสามปีห้าปีหกปีเจ็ดปีเนี่ย

นี่คือปัญหาของเกษตรกรชาวสวนยางพาราและชาวสวนปาล์ม
ซึ่งนับจากนี้ไปกระทรวงเกษตรก็ต้องชมนะครับว่ามีความ
ฉับไวมากในการที่จะเข้าไปแก้ปัญหา คอยดูสภาพหลังน้ำ
รถเถอะครับ ว่าจะท่วมได้นานแค่ไหน ตอนนี้ยังนึกไม่ออก
พรุ่งนี้อาจจะ ฝนหยุด แต่มวลน้ำที่จะไหลบ่าลงมายัง
คำนวณไม่ถูกว่ามีเท่าไหร่ แล้วจะขังอยู่ได้กี่วันการ
ระบายน้ำออกกว่าจะลงทะเลคนก็งงว่าปักใต้เนี่ยอยู่
ใกล้ทะเลทำไมน้ำท่วม มีปัญหาครับ ฉะนั้นเรื่องพืชผล
การเกษตร ระยะที่กำลังรอนี้จะทำยังไง ถัดมา เรื่อง
สัตว์เลี้ยง วัวควายทั้งหลายเนี่ยเจอเข้าไปแบบนี้ กรม
ประสุทธิ์ต้องลงไปดูอย่างใกล้ชิด ผมมีประสบการณ์
ตั้งแต่เด็กว่าเวลาเจอเข้าไปอย่างนี้เนี่ยเดือดร้อน
มาก อาหารคนนั่นก็ส่วนหนึ่งแต่อาหารสัตว์เลี้ยงเหล่านี้
จะต้องไปดูด้วย ไม่งั้นก็ยุ่งกันไปใหญ่ ถัดมาโรค
ระบาดที่จะตามมากับน้ำท่วม อันนี้กระทรวงสาธารณสุข ต้อง
เตรียมรับมือเลยครับ หลังจากน้ำท่วมจะมีโรคอะไร
บ้างล่ะโรคตาแดง โรคหวัด โรคติดเชื้อระบบทางเดิน
หายใจฉี่หนูไข้เลือดออก อันนี้ ต้องเตรียมรับไว้
เลยคราวนี้วงกว้างมาก ยูกยา โรงพยาบาล โรงพยาบาล
ตำบล คนที่เกี่ยวข้องทั้งหลาย กระทรวงสาธารณสุขต้องเตรียม
รับมือ ซึ่งเท่าที่ฟังจากรัฐมนตรีก็เตรียมอยู่แล้ว
แต่ว่าอย่าลืมว่าพื้นที่มันกว้างมาก แล้วอีกโรคที่
ตามมาโรคเครียดครับ คนที่ถูกน้ำท่วมเนี่ยเครียดมัน
ทำอะไรไม่ได้ ไม่รู้จะไปสู้กับน้ำยังไงหนีก็หนี
ไม่ได้สู้ก็สู้ไม่ไหวทำอะไรก็ไม่ได้ จับเจ้าอยู่
อย่างนั้นมีแต่ความเดือดร้อนแล้วก็เครียด อย่าว่าแต่
เจออย่างนั้นเลยครับคนกรุงเทพเองเนี่ยอยู่ในซอยที่
น้ำท่วมมาก ไปไหนมาไหนไม่ได้เนี่ยโรคเครียดตาม
มา ฉะนั้นจะดูแลกันยังไงเรื่องนี้ ปัญหา ที่จะตาม
มาหลังจากน้ำลด อาหารการกินแพงฮะ อันนี้แน่นอน กระทรวง
พาณิชย์ ที่บอกว่าจะเอาร้านธงฟ้า เคลื่อนที่สัญจร จะ
ทำได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าพื้นที่ที่เจอคราวนี้
กว้างมาก แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ห่างไกลด้วย ฉะนั้นร้าน
ธงฟ้าจะเข้าไปถึงมากน้อยแค่ไหน ปัญหาโจรผู้ร้าย
ชุกชุมระบาดนี่มาหลังน้ำท่วมทุกปีไม่ว่าที่ไหนจะ
มีตามมาในระยะหลังน้ำลดนี่แหละก่อนน้ำลดกำลังนี้
แหละ ก็จะมีปัญหาเรื่องนี้ตามมา ตำรวจก็จะต้องวางแผน
ทั้งหมดนี่คือบทพิสูจน์ในการช่วยเหลือว่าจะทำ
กันยังไงตอนนี้ทุกฝ่ายขึ้นมาตื่นขึ้นมาตื่นตัว
ครับหลังจากนายกรัฐมนตรีสั่งการ แต่ว่าโดยประสบการณ์ ที่ผ่านมาก็คือว่า
ตื่นตัวขึ้นมาแล้วเนี่ย ทำอะไร บูรณาการกันไหม
เพราะว่าโดยระบบราชการ ต่างคนต่างสังกัด ต่างคนต่างใช้งบประมาณ
ต่างคนต่างมีนายของตัวเองต่างคนต่างต่างคนต่างทำ
แล้วก็ซ้ำซ้อน ทำยังไงที่จะ ใช้คำว่าบูรณาการ
ให้การดำเนินการนั้นเนี่ยไม่ซ้ำซ้อน แล้วส่วนใหญ่ เวลาไปช่วยกันเนี่ย
สถานที่ที่ไปง่ายคนก็เอาข้าวของไปเยอะ สถานที่ที่ถนนไปถึง
คนก็เอาข้าวของไปเยอะ แต่ว่าสถานที่ที่คนไปไม่ถึง
ลำบากครับ ย้อนกลับไปสิบกว่าปีที่แล้ว
เกิดซึนามิ ที่ภูเก็ตเนี่ย ห่างจากสนามบินไปหน่อยหนึ่ง
มีคนไปทุกวันเอาของไปบริจาคไปทำ ซี เอส อาร์ ไปถ่ายรูปกันมา
แล้วก็อะไรต่ออะไรแต่ว่าห่างไปหน่อยลำบาก
ไม่มีอะไรจะกิน ตรงไหนใกล้สนามบินประเภทที่ว่า
ไปบริจาคกันตอนเช้า แล้วตอนเย็นกลับมาได้
โอ้ยคนไปกันเยอะ แต่ลึกๆเข้าไปที่เขาเดือดร้อนจริงๆ
ไปไม่ถึงหน่วยราชการก็ไปไม่ถึง องค์กรสังคมสงเคราะห์ทั้งหลาย
ก็ไปไม่ถึง ช่วยดูช่วยเก็บตกเรื่องพวกนี้หน่อยเถอะ
เพราะเขาไม่มีอะไรจะกินเยอะจริง
ถัดมาเรื่องการบริจาคเข้าของ ก็ดีนะครับ
แต่ว่าที่ยังคิดกันไม่ตกก็คือว่าทุกครั้งที่มีการบริจาคข้าวของ
ไปกองเป็นภูเขาเหล่ากา อันนี้ไม่ได้ว่าใครทุจริตหรอก
บางทีกองจนเน่าเสียก็ยังไม่จัดส่ง
ไปอยู่ที่จังหวัดของดีๆถูกเลือกออกมาก่อน
ของที่ค่อยไม่ดีกองไว้กองไว้จนเน่าเสีย
แล้วกว่าจะถึงไปอำเภอ ไปพักอยู่ที่อำเภอ
ของดีๆก็ถูกเลือกออกไปก่อน แล้วของเน่าๆของแย่
ก็อิเละเคขะอยู่อย่างนั้นไปไม่ถึง
นี่คือปัญหาในการที่จะส่งไปถึงมือ ข้าวของ
จำได้ไหมล่ะครับคราวที่แล้วน้ำท่วม ใหญ่ปีห้าสี่
ที่ดอนเมืองอะโอ้โหข้าวของเป็นภูเขาเหล่ากา
แล้วสุดท้ายขึ้นมาต้องจัดอาสาสมัคร ไปนั่งแยกกัน
ของเน่าของเสียเยอะเลยครับ เห็นแล้วเสียดาย
เพราะกระบวนการที่จะจัดส่งมีปัญหา
บางทีเขาก็บอกว่า บริจาคเป็นเงินดีกว่า
ถึงมือแต่ว่าบริจาคเป็นเงิน
คนก็มีความรู้สึกว่า มันจะถึงไปถึงไหนยังไง
จะกระจายได้ทั่วไหมใครจะเป็นคนรับ
ใครจะเป็นคนรับผิดชอบเรื่องที่จะเอาเงินให้ถึงมือผู้เดือดร้อน
นี่ก็มีปัญหาอีก เป็นของก็ดี
แต่ว่าการบริหารจัดการที่จะให้ถึงมือก็มีปัญหาอีก
ฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยเป็นภาระความรับผิดชอบ
ซึ่ง นายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะ คราวนี้ ทหาร
ทหารออกมาช่วยเยอะมากเลยครับทางใต้
ทหารเรือเป็นพระเอกทุกครั้งเวลามีน้ำท่วมอย่างนี้
ขนข้าวขนของเรือผลักดันน้ำ
แล้วทหารเรือที่ไปอยู่ในสามจังหวัดภาคใต้นี่เยอะนะครับ
คนไม่ค่อยรู้อะ เวลามีเรื่องแบบนี้ขึ้นมาทางใต้เนี่ย
ทหารเรือเป็นพระเอกมาหลายหนแล้ว
ทหารบกนั้นแน่นอนเขาก็มีหน้าที่ของเขา
ฉะนั้น ที่ห่วงตอนนี้ไม่ได้ห่วงว่าไม่มีกำลังเจ้าหน้าที่ไปช่วย
แต่ห่วงว่าจะบูรณาการกันยังไง ที่จะให้ถึงมือพี่น้องประชาชน
คราวก่อนโน้น มีมีคนเอาข้าวของไปแจก
ซึ่งเห็นแล้วดีมาก เขาทำเป็น เป็นข้าวแล้วมีแกงเสร็จเลยครับ
สำเร็จรูปเลยเปิดขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องใช้ฝาเปิดกระป๋องด้วย
เปิดขึ้นมาแบบดึงขึ้นมากินได้เลย อาหารประเภทปลากระป๋อง
ข้าวสารประเภทต้องไปหุงไม่รู้จะหุงยังไง
ฟืนไฟก็ไม่มี น้ำท่วมอย่างนั้นใช้ปลั๊กไฟฟ้าก็ไม่ได้
ฉะนั้นเวลาจะเอาของไปบริจาคหน่อยช่วยคำนึงถึงความสะดวกด้วยว่า
เขาจะทำยังไงเขาจะได้กินง่ายๆนี่แหละมีเยอะเลยตอนนี้
ประเภทอาหารที่ใส่สำเร็จรูปแล้วมีแกงอยู่ในนั้นเสร็จเปิด
ดึงออกมาแล้วใส่ปากได้เลยไม่มีช้อนไม่เป็นไร
คนปากใต้เนี่ยเปิบเอา ใช้มือ นั่นแหละดีที่สุด
สุดท้ายขึ้นมา คุณชวนหลีกภัยออกมาบ่น
สายการบินสองสาย ออกจากตรัง เข้ากรุงเทพ
ปกติคิดพันห้าสองพัน คราวนี้โขกแค่สามพันสี่พัน
โอ้ทำไมจิตใจต่ำอย่างนี้ล่ะครับ ทำไมไปรังแกพี่น้องพวกผมอย่างนี้ล่ะครับ
สายการบินไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย คุณไม่มีต้นทุนเพิ่มขึ้นมาเลย
เพียงแต่ว่าคนได้ผู้โดยสารมากขึ้น
เพราะที่นครบินไม่ได้คนต้องไปขึ้นที่ตรัง
พอเห็นคนขึ้นมากๆคุณขึ้นราคาเป็นเท่าตัว
นี่คนอื่นบ่นเนี่ยผมยังไม่เชื่อนะนี่อดีตนายกรัฐมนตรีเจอเข้าเอง
ผมยังไม่บอกชื่อตอนนี้ แต่รีบปรับพฤติกรรมเสีย
ไม่งั้นคนภาคใต้จะบอยคอร์ดไม่นั่งสายการบินคุณ
ทำไมจิตใจเป็นอย่างนี้ล่ะครับ ทำไมทำกับคนภาคใต้ได้ลงคอแบบนี้ล่ะครับ
ฉะนั้นยังไม่เอ่ยชื่อวันนี้ ยังไม่เอ่ยชื่อ
ถ้าไม่ปรับพฤติกรรม ผมจะบอกพี่น้องคนใต้ว่า
ไอ้สองสายเนี่ยอย่าไปโดยสารมัน นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับ
โอกาสในช่วงเวลาที่คนอื่นเดือดร้อนนะคะ อืม อย่าฉวยโอกาส ผมยังชื่นชมนะโรงแรมบางแห่งเขาไลน์มาในไลน์ เขาบอกว่าใครจะไปเยี่ยมพี่น้องตอนเนี้ย ค่ะ
ถ้าไม่รู้จะพักที่ไหนมาพักโรงแรมเขาเขาให้พักฟรี
เห็นทำกับข้าวให้ทานด้วยสิฮะ เออเขาให้พักฟรี
บางแห่งมีแชร์ด้วยบอกว่าใครที่บ้านน้ำท่วมคือจุดที่รีสอร์ทนี้อยู่ไม่ท่วม
เข้าพักได้ด้วย ค่ะ อื เออนี่ดูสิดู น้ำใจเขาสิ ครับ
ดูน้ำใจเขาสิไอ้อย่างนี้ควรจะน้ำตาซึมตื้นตันใจเขา ค่ะ
แต่ว่าไอ้ที่ไปโขกสับกันอย่างนี้ไม่ไหวครับ อืมแต่
ความช่วยเหลือก็ยังต้องการรับตลอดแต่ว่าถ้าสะดวกหน่อยก็จะดีนะคะ
หมายถึงสิ่งของที่ส่งไป ขอบคุณค่ะได้ครับ
คุณสุภาพยังไม่เอ่ยชื่อสายการบินแต่คิดว่าน่าจะทราบนะ
ข่าวมีแล้วในหนังสือพิมพ์มีแล้ว รู้อยู่แล้วนะครับ
รีบปรับตัวซะนะครับอย่าเอาเปรียบผู้บริโภคในช่วงที่เดือดร้อนแบบนี้